เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูตั้งแต่ในช่วงเช้าเนี่ย
คือก่อนแปดโมงคุณสุเทพเทือกสุบันไปรออยู่แล้ว

คุณสุเทพบอกว่าตั้งใจจะมาใช้สิทธิ์เพราะว่า
ประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง
คุณสุเทพบอกว่าถ้าอย่างนั้นวันนี้เมื่อถึงโอกาสแล้ว
ก็ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเป็นคนแรก
แล้วก็ไปกาแล้วก็ไปหย่อนในหีบบัตรเรียบร้อยแล้ว

เหลือเวลาอีกประมาณสัก สิบสาม นาทีณขณะนี้

กับการออกเสียงประชามติติดตามจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งครับ ฝนตกลงมาตลอดทั้งวันนี้นะครับ
ดินทางมาใช้สิทธิ์ที่นี่กันอย่างต่อเนื่องครับ ที่โรงเรียนธานีในเขตอำเภอเมืองถูกใช้เป็นหน่วยออกเสียงประชามตินอก ที่มีประชาชนที่มีภูมิลำเนาในหลายจังหวัดเข้ามาขอใช้สิทธิ์
คน โดยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็บอกนะครับว่ามีประชาชนเดินทางมารอใช้สิทธิ์ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนเปิดหีบนะครับ
และจนถึงเวลานี้มีผู้เดินทางมาใช้สิทธิ์แล้วจำนวนมาก
โดยที่นี่ก็จะมีน้องนักเรียนจากหลายโรงเรียนครับ
ทำหน้าที่เป็นลูกเสืออาสาสมัครกกต.

ในการหาลำดับเลขที่ของตัวเองในแต่ละจังหวัดด้วยครับ
ขณะที่บรรยากาศตลอดทั้งวันนี้ของเขตอำเภอเมือง
ได้มีปริมาณฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
ก็ทำให้ประชาชนนั้นเดินทางมาใช้สิทธิ์ไม่คึกคักมากนัก
แต่ตลอดทั้งวันก็จะเห็นได้ว่ามีเยาวชนคนรุ่นใหม่

ซึ่งบางคนก็รวมตัวกันมาโดยรถสองแถวนะครับ
ด้านนายวงศิริพรหมชนะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี
กล่าวว่าในภาพรวมเมื่อช่วงเช้า
ยังมีผู้มาใช้สิทธิ์ยังไม่ถึงร้อยละห้าสิบครับ
เนื่องจาก สิบเก้า อำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้น

อาจส่งผลต่อการเดินทางของประชาชน
แต่คาดว่าในช่วงชั่วโมงสุดท้ายนี้ก็จะมีประชาชนเดินทางเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งครับ
ซึ่งอำเภอเมืองมีหน่วยออกเสียงประชามติทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หน่วยครับ
แบ่งเป็นเขตพื้นที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หน่วย
โดยมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน คนด้วยครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนะครับก็บอกกับเรานะครับว่า
หากปิดหีบในเวลา สิบหก นาฬิกานี้ไม่มีปัญหาการรายงานผลทางด้านเทคนิค
ก็จะสามารถรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการให้ทราบกันได้ในเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ